บริษัทปตทจำกัดมหาชน

ลัดฟ้าสู่กรุงจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา

นำชื่อเสียงสู่ประเทศไทย

ร่วมสร้างความสนุกสนานในทริปนี้
โดยทางปตทได้พาคณะร่วมเชียร์

รอบรองชนะเลิศซึ่งทีมชาติไทยพบกับจีน

ต่างส่งเสียงเชียร์นักกีฬาไทยกันอย่างสุดพลัง

และความเป็นไทยให้ชาวเอเชียได้รับรู้
จึงเป็นสื่อกลางสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ส่งถึงนักกีฬาไทยที่ลงสนามทำหน้าที่เพื่อชาติ
เพื่อสร้างความสำเร็จกลับสู่มาตุภูมิอย่างยิ่งใหญ่